ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะผ่านจนเพลอทำเกินหน้าที่

แกต้องดูสิตอนที่เขาร้องเขามองมาทางพี่

ว่าพี่เพิ่มภูมิโสดนี่ถึงกับยืนเลยทำไมเนี่ย
เพลงนี้ครับเพราะเพราะมาก
ทำไมติดอ่างอย่าบอกว่าหลงรักเขาอีกคนนึงนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมเริ่มระแวงสองข้างนี้แล้ว

คุณอัพ ร้อง